เรื่องความเชื่อผิดกลับมาอีกแล้วนะคะ
สำหรับการเล่นไอซ์ยาเสพติดค่ะ
แล้วบอกว่าเล่นไอแล้วผอมสวย

อ่าซึ่งนี่เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ความมั่นคงจังหวัดสะแก้วค่ะ

เขาไปเป็นพนักงานบ่อนออนไลน์ฝั่งปลอยเป็ด

บอกว่าที่เล่นไอซ์เนี่ยเพราะว่าจะได้ผอมสวย

ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง
ส่วนที่กำลังร่วมทหารและตำรวจภูทรคลองลึก

ตั้งจุดตรวจค้นสกัดยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย
ลอบเข้าประเทศช่วงเทศกาลตรุษจีน
ที่จุดตรวจร่วมด่านพรมแดนคลองลึก
และจุดผ่านแดนถาวรอรัญญประเทศ

คือนางสาวชิดชนกอาจคงหารอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เดินผ่านเข้ามาจุดผ่านแดนมีลักษณะท่าทางดูพิรุษ

ก็ไปเจอไอซ์บรรจุในถุงพลาสติกใสสองถุง

มีอุปกรณ์การเสพสองชุดด้วยนะคะอยู่ในกระเป๋าผ้า
สอบสวนก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นางสาวชิดชนกเนี่ย
มีอาชีพเป็นพนักงานบ่อนกาซิโนออนไลน์แห่งหนึ่ง

โดยเธอก็ซื้อไอซ์จากชาวกัมพูชาที่หน้าบ่อนเลยค่ะ

โดยบอกว่าก็เสพไอซ์แล้วมันทำให้ผอม
โดยเธอบอกว่าเริ่มเสพมาประมาณเดือนกว่าแล้ว

ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกรุงเทพเนี่ยเขาพูดเลยนะคะว่า
ความเชื่อที่บอกว่าเล่นไอซ์แล้วผอมสวยขาวตาโตเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิด
ยาเหล่านี้จริงแล้วเนี่ยถามว่าเขาบอกว่าทำไมถึงเล่นแล้วผอม
เพราะว่าเล่นแล้วมันไม่กินข้าวค่ะไม่กินข้าวไม่กินปลาไม่กินอะไรเลย
น้ำหนักมันก็เลยลดแต่พอหยุดเท่านั้นเนี่ย กินไม่หยุดอีกเหมือนกันมันก็จะโยโย่
ความเชื่อที่ผิดเลยนะเล่นไอไม่ผอมนะคะโซมค่ะแล้วก็ซูบค่ะ
รวมถึงจริงแล้วเขาบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ยเวลาใช้ยาแล้วมันจะน็อก
ก็จะนอนทำอะไรไม่ได้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วก็จะทำให้คือร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในตามกระบวนการที่ควรจะเป็น
เขาบอกว่าจริงแล้วแทนที่จะทำให้ผอมขาวสวยมันกินความสวยของผู้หญิงเป็นอาหารด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ไอซ์จะทำให้คุณสวยได้เนี่ย เรามาดูความเชื่อใหม่ ๆ ที่ถูกต้องกันนะคะ เล่นแล้วไม่กินข้าว ไม่นอน ไม่พักผ่อน เอาอะไรมาสวย อืม